ผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปที่บ้านของท่านภูมิในการสถานีอุตุนิยมวิทยาที่จังหวัดน่าน
พอถามเป็นใครผมเป็นผู้บัญชาการนายพลของโลกใบนี้

ของโลกใบนี้ผมมาบัญชาการทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้

มาจากพิษณุโลกครับ

มาทำงานเรื่องแผ่นดินแล้วเพื่อการ ลงมาบัญชาการเรื่องแผ่นดิน
แล้วก็กลับไปเคลียร์กองเคลียร์กองหนุนแล้ว
วาจาคือ ทุกอย่างครับ

แต่ไม่เป็นไรครับไม่เตะแล้วครับ แล้วเราเรามีหน้าที่ แล้วเอ่อ
ในส่องอยู่ครับ ณสถานที่ใน

และจานดาวเทียมและทุกสิ่งทุกอย่างครับ
รวมถึงกองกองหนุนด้วยครับ
ดูตำแหน่งใหญ่โตโมโหลานมาก
มีกองหนุนด้วยนะ มีกองหนุนทหารของเขานะส่องอยู่จากดาวเทียมเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะไปเรียกกองหนุนมานะ
คำถามคือเอาเครื่องแบบชุดอะไรที่ใส่อยู่เอามาจากไหน
ท่านผอสถานีกรมอุตุนี่แหละฮะเอาออกมาใส่ต้องขออนุญาตเบอร์หน้าไว้หน่อย
เล่นเอาคนถามก็มึนตึ๊บเราก็มึนตึ๊บไปหมด
อะไรผู้บัญชาการในพลโลกอะไรมาจากไหน
เป็นเครื่องแบบที่ผสมผสานได้สุดยอดมาก
ประสานพูดเป็นตุเป็นตะเลยแล้วไปนั่งอยู่หน้าบ้านของนายชัยยัน
ขออภัยนายสายันชัยยศครับท่านภูมิในการสถานีอุตุนิยมวิทยาของน่านเขานะ
ตัดย่าไปเจออ้าวท่าน ท่านผอเขาทำงานอยู่อีกจุดนึงไม่ใช่เหรอแล้วใครอยู่ในบ้านท่านผอเอาชุดมาใส่ได้ยังไง
ก็เลยไปดูก็เลยเจอนุ่มคนนี้ที่บอกว่าเป็นผู้บัญชาการในพลโลกเนี่ย
พอเข้าไปถามอ้างว่าเฮ้ยบ้านนี้เป็นบ้านผมนี่บ้านประจำตำแหน่งผมเลยนะนะฮะ
แล้วโอ้โหไม่ธรรมดานี่ผมเป็นผู้บัญชาการนายใหญ่ของโลกใบนี้เลย
เครื่องแต่งกายที่ผมใส่ก็เป็นของผมเองเขาว่าอย่างนั้นนะพูดจาไม่รู้เรื่อง
คนงานก็เลยโทรไปหาท่านผอก็เลยแจ้งตำรวจมาพอตำรวจมาถึงก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็น
เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่หัวจะปวดคุณผู้ชมคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
ค้นตัวไปเจอกุญแจรถยนต์รถจักรยานยนต์นาฬิกาแล้วเงินสักสามสี่ร้อยบาทได้
ถามไปถามมาพอจะรู้จักชื่อเขาอยู่บ้างชื่อว่านายปิยวัฒน์ เดินทางมาจากพิษณุโลก
แล้วผ่านตรงนี้พอดีเห็นจานดาวเทียมเข้าใจว่านี่แหละคือศูนย์บัญชาการของกองกำลังในพลโลกของเขา
ก็เลยเข้าไปตรวจค้นในบ้านหลังนี้นี่จานดาวเทียมของกรมอุตุเขานั่นแหละ
แล้วก็มีเสาของกรมอุตุเขาก็เข้าใจว่านี่มันคือกองบัญชาการของเขา
พอไปโอ้เหตุผลมันเกิดอะไรคุณผู้ชมไม่ต้องเดา
ไปเจอในบ้านมียาดองอยู่สองขวดดื่มเข้าไปเยอะ
พอดื่มยาดองปุ๊บอาการเป็นแบบนี้ก็เลยไปเอาเสื้อผ้าของท่านผอสถานีกรมอุตุมาใส่
แล้วก็พร่ำเพ้อแบบอย่างที่เห็นนะฮะ
ตำรวจตรวจสอบไปเอ๊เขาบอกเขาชื่อปียวัตรใช่ไหม
ก็เลยไปตรวจสอบอ้าวไม่ใช่ปียวัตรสิฮะนะครับ
ก็เลยอะเบื้องต้นเอาตัวไปส่งแผนกจิตเวชของโรงพยาบาลน่านก่อน
เนื่องจากว่าท่านผอเจ้าทุกข์เองก็ไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดี
แล้วเจ้าทุกข์ยังไงดีมีการมอบชุดกางเกงขายาวถุงเท้ารองเท้าให้เขาไปเลยละกัน
ชุดนี้ใส่ไปแล้วกันแต่เอาชุดฟอร์มผมกลับคืนมาแล้วกันนะฮะ

หนุ่มคนนี้อ้างว่าเขาซื้อมาราคาเก้าสิบเก้าบาท
เอาเป็นว่าสุดท้ายก็น่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลใครเป็นญาติไปได้ที่โรงพยาบาลน่านนะครับ